คุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของแฟนคลับกับดารานี่ต้องบอกว่าเป็นของคู่กันนะ คู่กันเลยแหละ
คือดาราเนี่ยเขาก็จะมีแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตให้กำลังใจสนับสนุนผลงาน
แต่ว่าความรักที่บรรดาแฟนคลับถ้าเกิดว่ามันมีมากเกินไป
มันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวดาราอย่างเช่นใครรู้ไหม
พี่หมื่นโป๊ปพี่โป๊ปธนวัฒน์ตอนนี้
แฟนคลับเยอะมากจริงแต่ว่าที่บอกว่า
มันค่อนข้างจะกระทบกับการใช้ชีวิตของพี่โป๊ป

ผู้จัดการแล้วก็เพื่อนสนิทของพี่โป๊ป
เขาโพสต์ข้อความขอร้องไปถึงบรรดาแฟนคลับบางคนนะ
เป็นแฟนคลับบางคนที่ไปคุกคามชีวิตส่วนตัวของพี่โป๊ปมากเกินไป
เพราะอะไรรู้ไหมระยะหลังคุณ
มีคนทั้งขับรถมาดักรอหน้าบ้าน

เพื่อส่องดูการใช้ชีวิตของโป๊ปเวลาอยู่บ้านส่วนตัว

กลัวนะคุณนะมีทั้งเอากล้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปถ่ายวีดีโอ
ระหว่างที่พี่โป๊ปเขาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะ

ใช่ค่ะคือผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยเขาก็บอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นมันค่อนข้างจะมากเกินขอบเขต
เพราะว่าถึงแม้ว่าพี่โป๊ปจะไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เลยนะ
แต่ก็สัมผัสได้ว่าก็คงอึดอัดใจอยู่ไม่น้อย
เป็นใครก็ต้องอึดอัดใจต้องคอยระแวดระวังตัวตลอด
เวลาถึงแม้ว่าจะอยู่ในบ้านของตัวเองก็ตาม
แล้วก็อยากวอนขอบรรดาแฟนนะคะที่ติดตามพี่โป๊ปนะ
ติดตามกันตามงานอีเวนต์ดีกว่าเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาพี่โป๊ปเขาไปออกงานเนี่ย
ก็จะเซอร์วิสแฟนคลับแบบเต็มที่อยู่แล้ว
คือพี่โป๊ปเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบ่งเวลาให้กับแฟนคลับ
เวลาไปออกงานหรือออกอีเวนต์หลังจากเสร็จงาน
ก็จะมาอยู่กับแฟนคลับมาถ่ายรูปมาคุยกัน

แล้วก็อยากจะบอกว่าแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
คือเอาจริงเอาใจเขามาสู่ใจเรานิดนึง
ถ้าเป็นเราเราจะกลัวไหมเราจะแบบรู้สึกอย่างไร
เวลาเราอยู่บ้านเวลาเราเดินหน้าบ้านนะคุณ
ว่าไม่ส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารักเขาก็ต้องรักให้อยู่ในขอบเขตด้วยนะคะ
ศิลปินกันด้วย จ้า ระมัดระวังด้วยเพราะแบบ นี้เนี่ยถือว่าผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันนะคะ